พูดถึงอาหารการกินพาไปเปิดเมนูพิสดารแปลกๆกันหน่อยดีไหมคะ

พาไปที่จังหวัดประจวบคิริขันธ์นะคะหลายคนคงชอบเมนูนี้นะเขา
เขาชื่อว่าเลือดกุ้งมังกรค่ะที่สำคัญเชื่อว่าเมนูนี้เป็นยาโดป

ใช่เลือดกุ้งมังกรแบบนี้คุณผู้ชมนะฮะ มันคงมีน้อยนิดมากอะ
ใช่แต่อ๋อเติม ผสมผสมสไป
เขาก็จะมีวิธีการกินของเขาด้วยนะหลายรูปแบบ

สำหรับเมนูนี้ชื่อว่าเลือดกุ้งมังกร
เป็นเมนูแปลกที่ร้านอาหารในเขตเทศบาลเมืองประจวบคิริขัน
เขาเตรียมเอาไว้รองรับนักท่องเที่ยวที่ชอบลิ้มลองอาหารแปลก
เมนูนี้นะคะได้มาจากกุ้งมังกรสด
ที่เตรียมนำเนื้อกุ้งเนี่ยไปทำซาซิมิ
โดยกุ๊กเขาจะนำมีดไปแซะกลางลำตัวกุ้ง
เพื่อให้เลือดกุ้งที่มีสีน้ำเงินเข้มไหลลงสู่ภาชนะนะคะ
ก่อนจะเทใส่แก้วแบบที่เห็นไปเมื่อสักครู่
ทีนี้วิธีการดื่มมาดูกันหน่อยเป็นยังไง
วิธีการดื่มเลือดกุ้งมังกรมีสองแบบค่ะ
ก็คือดื่มแบบสดเพลียว
หรืออีกแบบก็คือนำน้ำอัดลมผสมลงไปด้วย
เพื่อให้ได้รสชาติที่อร่อยสดชื่นไม่มีกลิ่นคาวค่ะ
เขามีความเชื่อกันนะคะว่าจะเป็นตัวที่จะช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศ
หรือว่าอย่าโดบช่วยบำรุงเลือดลมสำหรับสุภาพสตรี
อันนี้ก็คือผสมน้ำอัดลมลงไปนะคะอ่า
สำหรับกุ้งมังกรสดเนี่ยราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ สองพันห้าร้อย บาท
ส่วนกุ้งมังกรแช่แข็งก็อยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ซึ่งพื้นที่เทศบาลเมืองประจวบคิริขันธ์เนี่ยนะคะ
ก็ถือว่าอยู่ใกล้แหล่งวัตถุดิบสดใหม่
โดยเฉพาะร้านอาหารส่วนใหญ่ก็จะสั่งนำเข้ากุ้งมังกร
มาจากจังหวัดมะริดของพม่า ครับ

เมนูนี้ได้รับเสียงตอบรับที่ดี

แต่ถ้าแช่แข็งก็จะอยู่ที่พันหนึ่งถึงพันห้า